พาคุณผู้ชมไปดูคดีสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
พ่อรายหนึ่งเมาเหล้าดมกาว
หลังจากนั้นกลับบ้านมาทำอนาจารลูกสาวแท้ๆนะคะอายุสิบขวบ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะ

ทำอนาจารย์ลูกสาวเนี่ยนะคะออกมาแล้วมาทำอีกนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยต้องย้อนไปตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนายนนะคะ

ช่วงนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
แล้วเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีธินรัฐเพชรพันศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
พร้อมด้วยตำรวจและสพนาคู
ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและคณะครูของโรงเรียน
ร่วมกันสอบปากคำนายพิษนุอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นผู้ต้องหากระทำอนาจารย์ลูกสาวของตัวเอง

หลังก่อเหตุหลบหนีไปนะคะ

จนเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพนาคู
เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนะคะ
สำหรับคดีนี้สืบเนื่องย้อนไป สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา เด็กหญิงเอนามสมมุติค่ะ อายุ สิบ ปี
เป็นนักเรียนป สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสิน
ฝ่าสายฝนไปขอความช่วยเหลือกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน

พร้อมกับนำเรื่องไปแจ้งให้ครูและตำรวจได้รับทราบ
เรื่องที่ขอความช่วยเหลือก็คือ
บอกว่าถูกพ่อแท้ที่ดื่มสุราดมกาว
กระทำอนาจารย์หลายครั้งช่วงกลางดึก
ด้วยการสัมผัสภายนอกเพื่อสำเร็จความไคร่
หลังจากตำรวจสพนาคูรับทราบแบบนี้
เข้าไปให้การช่วยเหลือและนำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
พลตำรวจตรีธินรัฐเพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรกาลสิน

จากการนำตัวเด็กหญิงเอไปตรวจสอบร่างกาย
พบหลักฐานด้วยนะคะตอนนี้ผลทางการแพทย์ออกมาแล้วว่า

ทีนี้ต้องไปสอบประวัติผู้เป็นพ่อ
ซึ่งถูกควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะประวัติเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นพ่อม่ายอย่าร้างกับพันรยา
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงเอนี่แหละหย่ามาหลายปีแล้วนะ
มีลูกด้วยกันสองคนเด็กหญิงเอเป็นคนโต
คนรองเนี่ยเป็นผู้ชายอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ก็คือมีพ่อมีเด็กหญิงเอน้องเด็กหญิงเอ
ซึ่งเป็นผู้ชายและย่า จากการตรวจสอบประวัติพบแบบนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาพ้นโทษออกมาจากข้อหาอาณาจารย์ลูกสาวตัวเอง
คือเด็กหญิงเอเนี่ยนะเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ตอนนั้นถูกจำคุกสองปี
ปีครบปีสองพันห้าร้อยหกสิบออกมามาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
กระทำอนาจารย์บุตรสาวตัวเองอีก
ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาปีนี้นะ
รวมแล้วประมาณสิบห้าครั้งและทุกครั้ง
มีอาการเมาสุราและดมกาว
กระทำในช่วงเวลากลางคืนด้วย

ต้องโทษเนี่ยเดิมเขาเคยทำอนาจารย์ลูกตัวเอง
แล้วก็พ้นโทษมาเนี่ย
เขาก็มาอยู่บ้านเดิมเนี่ย ปรากฏว่า
เขาก็มีพฤติกรรมในการ ดื่มเหล้าแล้วก็ดมกาว
คราวนี้ก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาทำให้

แล้วก็กระทำอนาจารย์สาวตัวเอง

ก็เลยไปหาผู้ใหญ่บ้าน ขอความช่วยเหลือ
เด็กก็ให้การที่เป็นประโยชน

ส่งตัวไปอยู่ที่บ้านพัก เด็ก
จากการสอบคำสอบปากคำผู้ต้องหานะคะ

ก็คือดื่มสุราและดมกาวจริง
แต่ที่เขาปฏิเสธคือปฏิเสธว่า
ไม่ได้กระทำอนาจารย์ลูกสาวตัวเองนะคะ
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนบอกว่า
ผลทางการแพทย์มันออกมาแล้วพิสูจน์ได้แล้ว
นำตัวพ่อรายนี้ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ไม่ควรกลับมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วเนอะ

ค่ะน้องก็รอนะคะรอสอบปากคำเช่นเดียวกัน
แต่ว่าจะต้องสอบประคำด้วยกลุ่มสหวิชาชีพค่ะ